เวลาเราไปที่ไหนไปยังตึกราบ้านช่อง
เดี๋ยวนี้ยังไงคือไปที่ที่แบบว่ามีคนเยอะ
เราก็ต้องวัดอุณหภูมิถูกไหม วัดให้มันถูกนะ ใช่ถูกต้องแล้ว
เอาจริงรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ววัดให้ได้
ให้มันถูกเป๊ะแบบนี้ครับ

อุณหภูมิวัดเลย วัดอุณหภูมิหรือหม่งตะกร่อคะคุณ
เป็นการรวบรวมทุกอย่างรวบรวมอุณหภูมิตั้งแต่เท้าจรด

แต่จริงพอวัดแล้วปรับไหม้เลยนะ

ไม่รู้จะพูดอะไรกับคนคนนี้แล้วล่ะ

แรงกว่านี้อีกหน่อยเครื่องวัดอุณหภูมิก็แตกแล้วแหละ

พลังเยอะพลังเยอะ อะ เออ